บ้านนี้เรียกว่ามีน้ำตาค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

เขางอนเขาทะเลาะกัน

ชอบแย่งลงรูปอยู่นั่นแหละ แย่งลงรูปหมายความ
ฮะ สรุปก็ คือ คือทะเลาะกันงอนกันเพราะว่าสามีคุณซี ฟังไม่ผิดใช่ไหมเหตุผลที่ร้องไห้เนี่ย
ธิวัฒน์เนี่ยขโมยรูปที่ถ่ายด้วยกันเอาไปลงก่อน
แต่เข้าใจได้คนเป็นแฟนกันเนี่ยนะ
ถ่ายรูปฉันคู่กันเออไม่นัดกันเลย

เดี๋ยวให้ดูรูปที่เขาทะเลาะกันเนี่ยรูปนี้คุณผู้ชม
รูปที่โพสต์ไปเนี่ยคือรูปที่เขาทะเลาะกัน
คือเรื่องของเรื่องรูปนี้

ใช่แต่แบบว่าจริงก่อนเหมือนแบบว่า
แล้วปรากฏว่าก็มาหลอกให้ฉันทำครัวไป
ฉันก็เนี่ยทำไมจะชอบแกล้งกัน
แต่ว่าท้ายสุดคุณผู้ชมเรื่องนี้เห็นตอนแรกมาด้วยน้ำตา
จุดจบจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมมันมีบทสรุปด้วย

ครับผมหนึ่ง

แพ้เขาเลย

ใจด้วยนะ ที่มีสามีดีแบบนี้ เออ คราวนี้สงสัยถ้าเกิดว่าคุณซีจะลงรูปอาจจะต้องสะกิดคุณเอมมี่นิดนึง

ไม่ใช่แค่คุณซีหรอกหนุ่มทั้งประเทศอะ
สมัยนี้ก็ต้องสะกิดแฟนสาวนิดนึงนะ